โคราชนี่ก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกัน
โอ้โหน้ำท่วมบ้านเรือนชาวบ้านเจ็ดร้อยกว่าหลัง
แล้วพ่อเมืองพ่อเมืองเพิ่งย้ายมา

พอมาถึงเห็นพี่น้องชาวโคราชเดือดร้อน
เอาลงเรือไปเลยเอากระสอบทราย
เอาข้าวสารเอาข้าวอาหารปรุงสุกไปมอบให้
เดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะบรรยากาศลงพื้นที่

จากอุดร คนเก่งมีอนาคต ผมรู้จักตั้งแต่ผมเป็นนักข่าว ตามกระทรวงมหาดไทย จับตาดูผู้ว่าคนนี้ให้ดีคนนี้เก่ง ใช่ ค่ะ เนี่ย
แล้วผู้ว่าสยามสิริมงคลเนี่ยนะมาจากอุดร

ตุลายังอยู่ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ
ก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ในสังกัดนี่แหละ

แจกจ่ายชาวบ้านที่บ้านชุมชนนนทองหมู่สี่นะคะ
แล้วก็ชุมชนบ้านพิกุลทองหมู่สิบหกที่ตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวงที่นครราชสีมา
แต่จุดที่น้ำท่วมสูงเนี่ยมันก็สูงแบบเท่าอกเท่าคอเหมือนกัน

บ้านชาวบ้านเจ็ดร้อยกว่าหลังได้รับผลกระทบเอา
เวลาจะเข้าจะออกทีก็ต้องพายเรือเท่านั้นนะคะ
โรงเรียนไม่ต้องพูดถึงปิดไปก่อนเลย
คุณครูครับผมจะได้ไปโรงเรียนเมื่อไหร่ครับ
ยังไม่มีกำหนดลูกจะได้ไปจนกว่าน้ำจะลดลูก
ส่วนหมู่บ้านบ้านสำโรงที่หมู่เจ็ดนะคะ
ที่ตำบลตลาดตลาดไซอำเภอชุมพวงเนี่ย
น้ำนี่น่าจะหนักที่สุดในจังหวัดแล้ว

เพราะว่าตรงจุดนั้นมันเป็นต้นน้ำ
เป็นหมู่บ้านต้นน้ำติดกับบุรีรำเลย
แล้วรับน้ำมาจากน้ำลำน้ำมาดกับลำน้ำมูลไง
บางจุดเนี่ยท่วมสูงแบบเกือบสองเมตรนะ
มาอยู่ที่ไหนเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นกางมุ้งอยู่น่ะ

อยู่ไม่ได้น้ำมันสูงมากอะค่ะ
เดี๋ยวรอก่อนรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อน
พวกเราเคยประสานงานกับท่านผู้ว่าสยามนะ

เดี๋ยวลองดูมีโอกาสไปอ่านข่าวที่โคราชกันหน่อย

เราจะไปหาชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบที่อายุทยา

น่าจะช่วงสัปดาห์หน้า พวกเราทั้งสามคนนั่นแหละครับ
อยากไปมอบถุงยางชีพแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านทุกคนด้วยนะคะ ครับ